คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์
บริเวณหน้าหีบศพจำลอง
เป็นหีบที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงพระคุณจำลองนะคุณผู้ชม
ตลอดทั้งวันเองก็เดินทางไปเยอะทีเดียวนะครับ
ซึ่งในช่วงค่ำวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจสังขาร
เป็นสังขารจำลองของหลวงพระคุณตามกำหนดการเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดมาจากวัดบ้านไร่ครับ

บรรยากาศตอนนี้ที่วัดบ้านไร่นะครับก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
เพื่อที่จะมาร่วมกันวางดอกไม้จันทร์อาลัยหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันพระราชทานเพลิงศพ
ตามกำหนดการที่มีขึ้นในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ซึ่งที่วัดบ้านไร่เองนั้นก็จะจัดงานคู่ขนานกันไปครับ
และด้านหลังของผมนะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
หลั่งไหลกันมาวางดอกไม้จันทร์ให้กับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือว่าพระเทพวิทยาคมนะครับ
ตลอดทั้งวันนะครับก็จะมีการเปิดโอกาสให้กับลูกศิษย์ลูกหานั้นได้วางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพทอง
ที่ภายในบรรจุสรีระสังขารจำลองของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพระคูณปริสุทธโธเทพเจ้าแห่งด่านขุนทศ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดแล้วก็เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ
ที่ทำจากขี้พึ่งสร้างเท่ากับสังขารจริงนะครับ
โดยภายในหุ่นนะครับก็ได้มีการบรรจุเล็บเส้นผมฟันรวมไปถึงเครื่องอัฐบริการที่ท่านเคยใช้ครับ
โดยบริเวณเมนลอยเก้ายอดนะครับมีการตกแต่งด้วยจิตกาธานเครื่องสดอย่างสวยงาม
มีการแทงหยวกนะครับจากกล้วยตานีสาวสามสิบสองต้น
ตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้สีขาวย้อมสีเหลืองดอกคูณเก้าสิบสองกรัมเท่ากับอายุหลวงพ่อคูณนะครับ
ดอกรักขาวสามสิบสองโลทำม่านเพื่อทำม่านแหวกบางเพลิงนะครับ
ละกอจำนวนสามสิบสองลูกสำหรับแกะเป็นดอกบัวตูมดอกบัวบานเก้าสิบสองดอกเท่ากับอายุหลวงพ่อคูณ
แล้วก็มะละกอดิบอีกเก้าลูกแกะเป็นจราเข้บริวารแปดตัวนะครับ
หมายถึงมักมีองค์แปดแล้วก็จอระเข้เผือกอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นหัวหน้านะครับ
รวมไปถึงฟักทองนั้นก็ได้แกะเป็นพญานาคพันเสาสองต้นตามความเชื่อของชาวอีสานครับ
โดยทางวัดนะครับจะจัดให้พุทธศาสนิกชนขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
โดยยืนต่อแถวบริเวณด้านหลังพระอุโบสถด้านทิศใต้
เพื่อขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บนเมนลอยเก้ายอด
ที่ประดิษฐานสรีระสังขารจำลองหลวงพระคูณทางเดียวนะครับ
จากนั้นก็ให้ลงอีกฝั่งคือด้านทิศตะวันออกของเมลอยครับ
นอกจากนี้นะครับยังพบว่ามีพี่น้องชาวลาวนะครับเดินทางมาร่วมงานมากกว่าหนึ่งร้อยคน
โดยเดินทางมาทางรถบัตรนะครับทั้งหมดสามคัน
ทั้งหมดเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทร์เพราะเลื่อมสายศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณ
เพราะหลวงพระคูณนั้นท่านเคยไปช่วยชาวลาวไว้หลายอย่างครับ
ทำให้คนลาวนั้นนะครับต่างนับถือแล้วก็เลื่อมสายหลวงพระคุณกันเป็นจำนวนมาก
ทำไมถึงมีความศรัทธาต่อหลวงพ่อคูณครับ
เพิ่นก็ไปช่วยเหลือประเทศลาวหลายอย่างเลย

พากันตั้งใจมาพี่เด้
แต่หากจะมาวัดนี้

ก็บอกว่าเดินทางมากับเพื่อนทั้งหมดห้าคนมาจากบ้านเกาะอำเภอเมืองนะครับมา
จัดงานให้ท่านอย่างยิ่งใหญ่สมกับเป็นพระอริยสงฆ์แห่งสยาม
ที่มีคนเลื่อมสายศรัทธาท่านเป็นจำนวนมากทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศครับ
ส่วนพุทธศาสนิกชนท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดขอนแก่นได้
ทางวัดบ้านไร่ก็เชิญชวนให้เดินทางมาที่นี่นะครับ
เพราะคนด่านขุนทศนั้นก็เชื่อว่าดวงจิตของหลวงพระคูณนั้นอยู่ที่นี่
เพราะท่านมรณภาพภายในวัดแห่งนี้
รวมไปถึงท่านเป็นคนที่นี่และเป็นผู้สร้างวัดบ้านไร่ของท่านมากับมือครับ
ส่วนการแจกเหรียญหลวงพระคูณรุ่นพินัยกรรมนะครับ
กำนันป่องเองก็ได้บอกว่ายังไม่มีการประกาศบอกนะครับ
เพราะว่าจะเป็นการจัดระเบียบรวมไปถึงป้องกันไม่ให้ผู้คนนั้น
เข้าไปออหรือว่าไปยืนรับเหรียญ
ซึ่งอาจจะเกิดความวุ่นวายได้ครับ
และนี่คือเป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นภายในวัดบ้านไร่
อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับขอบคุณคุณสมศักดิ์นะครับนี่แหละครับเป็น แรงศรัทธาที่พุทธศาสนิกชนนั้นมีต่อเทพเจ้าด่านขุนทดก็คือหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะผู้ซึ่งซึ่งเป็นพระผู้ให้